ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเมื่อสี่วันก่อนค่ะมีผู้ชายคนนึงขับรถกระบะฝ่าสายฝนไปที่จังหวัดนครราชสีมาจะไปเยี่ยมบ้านแต่ปรากฏว่าไปเจอรถจักรยานยนต์คันนึงเข้ามากันสามคนนะคะ
แล้วพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์คันนั้นเลยนี่ค่ะเสียชีวิตสามศพนะคะ
วันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทำพิธีชาปนกิจศพแล้วนะคะ
แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าส่วนคนที่ขับรถไปพุ่งชนเขาก็บอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
ญาติญาติเคลื่อนศพนางต่อมขึ้นกลางอายุหกสิบห้าปี

และนายบุญเชิดขึ้นกลางอายุสี่สิบเอ็ดปี

และมีเด็กหญิงวัยสิบขวบด้วยนะคะ
เป็นหลานสาวค่ะเด็กหญิงวรฤทัย
นำทั้งสามศพมาทำพิธีชาปนกิจพร้อมกัน
ที่วัดสหมิตรวนารามอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
คนที่ขับรถกระบะพุ่งชนเสียชีวิตทั้งสามศพ
ก็คือนายโสไปราชันสัญชาติเมียนมานะคะ

นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าสิงหาคม
ในพิธีชาปนกิจศพค่ะได้นำศพของนางต่อมผู้เป็นแม่

ส่วนศพของนายบุญเชิดลูกชายและเด็กหญิงวรฤทัยหลานสาว
ทำพิธีบนกองฟอนที่ทำขึ้นชั่วคราวนะคะ
บรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
คนในครอบครัวเพื่อนบ้านและเพื่อน
ก็มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
คนขับรถกระบะที่พุ่งชนนายโสไปเนี่ยค่ะ
ก็เดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจศพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็มีข้อความระบุว่า
สิงหาคมเกิดอุบัติเหตุรถกระบะ
ชนรถจักรยานยนต์บนถนนสายเมืองคง
บ้านวัดในพื้นที่ตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็บอกว่าคนขับรถกระบะที่พุ่งชน
ทำงานเป็นอาสากู้ภัยด้วย
แล้วดูเหมือนพยายามจะปิดข่าว
สังคมออนไลน์ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบข้อที่จริงให้หน่อย
นำมาซึ่งการตรวจสอบแล้วก็นำเสนอข่าวนี่แหละ
ตำรวจสพคงสอบสวนแล้วค่ะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยนายโสไปที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะ
เขาเป็นอดีตลูกข่ายกู้ภัยรื่นจิตอาสา
เพื่อกลับบ้านในพื้นที่อำเภอคง
ระหว่างทางอะค่ะ ก็แวะไปหาเพื่อนที่จุดบริการกู้ภัยรื่นจิตอาสา

พอถึงจุดเกิดเหตุห่างจากจุดบริการของกู้ภัยรื่นจิตอาสาห้าร้อยเมตร

ทำให้นายบุญเชิดวัยสี่สิบเอ็ดปีคนขี่รถจักรยานยนต์
ต่อมวัยหกสิบห้าปีผู้เป็นแม่
เด็กหญิงวรฤทัยวัยสิบขวบที่เป็นหลานสาว
ที่ซ้อนกันมาซ้อนสามกันมาเนี่ยค่ะ
เด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งศพนะคะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสองศพ

ก็พังยับเหมือนกันนี่คือสภาพรถทั้งสองคันนะคะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่ค่ะ
ก็ตอนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์เขาซ้อนสามกันมา

ก็คือรถกระบะค่อนข้างเร็วนะคะ ฝนก็ตกด้วยค่ะ
พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะครับตำรวจสพคงก็
สอบปากคำนายโสไปปล่อยตัวชั่วคราวออกไปนะคะ
เพราะว่านายโสไปเนี่ยแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ ไม่ได้หนีไปไหน
แล้วก็ยอมให้ตรวจปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
ไม่มีแอลกอฮอลในร่างกายด้วยนายโสไปก็ช่วยงานศพออกค่าใช้จ่าย
คือรับผิดชอบทุกอย่างจนการชาปนกิจศพในวันนี้
นายโสไปก็ไป เรื่องของคดีตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ ครับ
เป็นลักษณะของการปล่อยตัวชั่วคราวมาก่อนยังไงเรื่องทางคดีก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะ
แต่นายโสไปเขาก็มารับผิดชอบเยียวยาในส่วนของครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เดินทางไปที่ วัดสหมิตรวนารามนะครับ
แล้วก็ได้คุยกับในช่อขึ้นกลางเป็นสามีของนางตอมที่ต้องสูญเสียภรรยาครับ
แล้วก็ลูกชายแล้วก็หลานสาวในคราวเดียวกันนะครับ
ทำให้ทราบว่าวันเกิดเหตุภรรยากับลูกชายเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์พาหลานสาวที่ปวดท้องจะไปหาหมอ
หลังจากนั้นก็มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าภรรยาลูกชายและหลานถูกรถชนเสียชีวิต
ซึ่งในช่อบอกว่าจนถึงวันนี้ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เพราะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต
ลูกชายของนางต่อมบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่นะครับ
รวมทั้งพี่ชายแล้วก็หลานสาวด้วยนะครับ
บอกกับเราว่าหลังจากสูญเสียทั้งสามคนไปเนี่ย
ก็ต้องลาออกจากงานเพื่อมาอยู่ดูแลพ่อกับหลานชาย
ตอนนี้ยังติดใจเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือ
หากในวันนั้นหากกู้ภัยเร่งนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
ก็อาจจะไม่สูญเสียกันมากขนาดนี้ก็ได้
การที่สมมุติเขาไปเก็บใช่ไหมครับน่าจะไม่มีการไลฟ์สดไม่มีการถ่ายภาพลงเพจนะครับ
ทุกทีก็จะมีการถ่ายภาพลงเพจไลฟ์สด
เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับเป็นถนนสายเมืองคงบ้านวัด จุดเกิดเหตุเลยหน้าร้าน
ซ่อมแอร์ที่มีกล้องวงจรปิดภาพเนี้ยฮะไม่ไกลมากนักนะครับนี่นะครับ
ครูดไปกับพื้นถนนนะครับห่างจากจุดที่ชนสักประมาณสองร้อยเมตร ก็มีร่องรอยรถกระบะ

ยนต์ถลายไปตกอยู่ในพงหญ้าด้วยนะฮะ

บอกว่าตอนวันเกิดเหตุ

คืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงรถชน
ดังสนั่นเลยนะฮะก็เลยออกมาดูกัน

พุ่งตกไปในพงหญ้าข้างทาง

เด็กผู้หญิงนอนคว่ำหน้า

แล้วก็มีผู้ชายกับผู้หญิง
ก็เห็นนายโสไปคนขับรถกระบะเดินออกมาจากรถลักษณะเนี่ย
อาการเหมือนกับคนเมา
แล้วก็ถามว่าเห็นคนเจ็บไหม

ที่เป็นเพื่อนของนายโสไปมาถึงจุดเกิดเหตุ

ค่ะที่เขาเห็นเนี่ยนะเขาอ้างว่า

คนเจ็บสามคนที่นอนอยู่กับ

กลับรีบนำตัวคนขับกระบะ

รีบพาขึ้นไปนั่งบนรถก่อน
รถกระบะอีกคันหนึ่งตามมา ครับ มาเอาคนเจ็บคนแรกคือยายที่ตกอยู่ตรงเนี้ยเอาขึ้นรถไป ก็เอาไปเลย ก็ไม่เห็นมีท่าทีว่าจิต แต่ตอนนั้นคือปั๊ม

ผมว่าว่าสภาพแกมันหักหมด ที่เขามาอ้างว่าเขาพยายามช่วยเหลือเขาไม่นี่นั่นเราบอกตอนนั้นเราเห็นสภาพความจริงมันเป็นยังไง ไม่มีนะ
คือเขาดึงกันขึ้นไปบนรถนั่นแหละ เราก็ พยายามไปถามข้อเท็จจริงจาก
คนที่ขับรถนะฮะ
ไปนะครับคนที่ขับรถชนทั้งสามศพนะครับ ทราบว่าเป็นอาสากู้ภัยรื่นจิตอาสาในพื้นที่อำเภอคงนะครับ
แต่ว่าเขาก็ยังตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่ได้คุยกับนายภัยศาลเกียรติชัยพัฒนะอาสากู้ภัยรื่นจิตอาสานะครับ
ทำให้รู้ว่านายโสไปเองเป็นอาสากู้ภัยในสังกัดจริงนะครับ
แล้วก็ได้ส่งไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลที่กรุงเทพ
ขณะที่เพื่อนที่ไปในที่เกิดเหตุชื่อนายพิเชษชื่นนอก
ยืนยันว่าหลังเกิดเหตุได้รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นช่วยเหลือคนเจ็บแล้ว
ได้พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตด้วยไม่ได้เพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไปช่วยเหลือเรื่องของงานศพมาตลอด

ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่
ความตายนะคะเบื้องต้นเนี่ยตัวนายโสไปผู้ก่อเหตุ
กู้เงินมาแล้วก็มอบให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นคือสองหมื่นบาทนอกจากนี้นะคะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ
ตามพรบและประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งของทางรถกระบะนะคะ
คาดว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือศพละประมาณ แปดแสนถึงหนึ่งล้านบาทค่ะ